ของน้องเจ้านายหน่อยค่ะคุณผู้ชมน้องเจ้า นาย อ๋อ
ลูกพี่เจ ไม่ใช่ อันเนี้ย

แล้วพ่อน่ะไปทำงานสับปะเหร่อ

เด็กสิบสอง กับการ ไปฝึกเออกับการไปฝึกเป็นสัปเหร่อเท่าลูก พี่เลย

น้องเจ้านายเป๊ะมากค่ะ
หังจุติ มาเปล่ากับเปล่า ขอพระเพลิงเจ้า เผาซากศพเทิน อรหังจุติ มาเปล่ากับเปล่าขอพระเพลิงเจ้า เผาซากศพเทิน นี่
โอ้โหเสียงดังฟังชัดฉะฉานมาก
ใช่ค่ะนี่คือน้องเจ้านายนะอายุสิบสองปี
แล้วดูสิคือเหมือนกับว่านำทำพิธีอะไรได้หมด
น้องวุฒิพัฒน์รอดพ้นค่ะทำหน้าที่สับปะเหร่อได้
แบบเป๊ะใครเห็นก็บอกว่าโหยอันนี้ชื่นชมจริงนะ
แล้วน้องเนี่ยมาทำงานพร้อมกับคุณพ่อคุณพ่อเป็นสับปะเหลอ

ซึ่งคุณพ่อมาทำหน้าที่สับปะเหลอในพิธีชาปนกิจศพรายญาติ
ที่วัดชากอไผ่นะอยู่ที่บ้านค่ายของระยอง
น้องเจ้านายช่วยพ่อหมดเลยนะจัดการทุกขั้นตอน

แต่สงสัยคนมาทำอาชีพสับปะเหลอ
เขาต้องเรียนอะไรมาหรือทำงานอะไรมา

พ่อน้องก่อนที่จะมาเป็นสับปะเหลอ
พ่อน้องจบอะไรมาจบรัฐศาสตร์
จบรัฐศาสตร์ปั๊บต่อด้วยนิติศาสตร์ต่อ

ใช่พ่อพอสายกฎหมายใช่ไหม

อ๋อเหรอ โอ้ทำ นานนะ ทำงานธนาคารอีกยี่สิบกว่าปี ค่ะ ใช่แล้วหลังจากนั้น
จุดเปลี่ยนของคุณพ่อที่เป็นแบบอย่างเป็นไอดอลให้กับน้องเจ้านาย
เพราะอะไรพ่อบอกว่าเวลาว่างพ่อก็อยากช่วยเหลือสังคม
ทีนี้จุดเริ่มต้นเนี่ย คือมาจากตอนที่พ่อบอกว่า
ที่ตำบลหนองตะพาหนองตะพานที่บ้านค่ายเนี่ยนะสับปะเหร่อเขาเสียชีวิตกันหมดละแล้วก็ไม่มีคนสืบทอด
แล้วด้วยความที่เจตนารมณ์ของคุณพ่ออยากจะทำงานช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วไง ก็เลยมาเรียนรู้ว่าเป็นสัปเหร่อเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้าง ก็มาที่วัดชากอไผ่ค่ะ พอรู้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็จะได้เอาไปใช้ในในท้องที่ของตัวเองอะคุณพ่อคุณพ่อทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วอะผมทำมาสามปีแล้วครับ และที่ผ่านมานะเจ้านายก็จะมากับผมด้ครับ อืม วยขอมาด้วย
พ่อลูกคุณพ่อเขาไม่กลัวบ้างเหรอ
ไม่กลัวคือพอลูกผมมาเห็นซึมซับปั๊บเขาก็อยากทำบ้าง
ผมก็เริ่มสอนลูกนะว่าเจ้านายมันต้องท่องคาถาแบบนี้นะ
บทสวดแบบนี้นะเชื่อไหมเป็นสิบบทเจ้านายจำได้หมดเลย
แล้วตอนนี้เจ้านายก็เรียนรู้จากคุณพ่อมาประมาณสักปีหนึ่งแล้ว
ทีนี้เลยลองปล่อยละเจ้านายลองทำดูบ้างสิลูก
น้องก็สามารถทำได้ค่ะ
น้องบอกเลยนะบอกว่าก็ผมเห็นพ่อทำงาน
ผมรู้ว่าพ่อเหนื่อยผมก็แค่อยากช่วยพ่อ

ผมภูมิใจนะเพราะยิ่งพ่อมาทำพิธีแบบนี้

ผมก็อยากที่จะช่วยเหลือบางทีเขาก็ไม่ได้มีเงินทองอะไร
ตอนแรกผมก็กลัวแหละแต่ว่าพ่อบอกว่า
ผมก็ต้องทำก็เลยนี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้น
ซึ่งพอทำไปเรื่อยกลัวอีกไหม

เจ้านายถามจริงความฝันของหนูเวลาคนอื่นเขาถามอะ
เด็กคนอื่นจะบอกอยากเป็นทหารเป็นตำรวจ
เจ้านายบอกว่าอ๋อสับปะเหลอผมอยากเป็นอาชีพรองครับ
แล้วอาชีพหลักของหนูอยากเป็นอะไรลูก

อยากช่วยคนที่เขาไม่มีเงิน ยากไหมบทสวดอะไรอย่างเงี้ย ไม่

ทวนทุกวันท่องทุกวันก็ไม่ยากครับ
แรกก็รู้สึกกลัวรู้สึกแบบเกร็ง เกร็ง

มันช่วยเหลือแล้วครับเพราะเวลาแบบ เราทำงานเนี้ยมีเสร็จปุ๊บเราก็ต้องวิ่งมาทำแล้วก็ไปทำงานต่อเหมือนพ่อครับ คือมีคุณพ่อเป็นไอดอลใช่ไหม ใช่ครับ เห็นไหม คือถ้า

เป็นอาชีพเสริมอาชีพรองอาชีพหลัก เป็นสัปเหร่อเป็นอาชีพเสริมอาชีพรองอาชีพหลักผมอยาก
เป็นผู้พิพากษา ต้องชมจริง
เจริญรอยตามช่วงต้นของคุณพ่อก่อน เรียนนิติเรียน รัฐศาสตร์โอ้ โหเนี่ยฮะ ค่ะ เออ ใช่ รัฐศาสตร์นะ โอ้โห
แล้วจุดเริ่มต้นหรือว่าเจตนารมณ์น้องเขาดีนะ

แต่จะไปใช้บริการหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง

อันนี้คือจะไปใช้บริการ อ๋อ อ่าใช่